นายพัศกรทนแสนชัยนายอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาและประชาชน
รวมพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี
มีประชาชนจากหลายตำบลรวมถึงนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมฟ้อนรำประกอบบทเพลง
ประกอบดนตรีพื้นบ้านบรรเลงด้วยวงโหวตของอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์
ในบทเพลงหนองพอกเมืองงาม
ด้วยท่าทางฟ้อนรำที่อ่อนช้อยสวยงามพร้อมเพรียงกัน
โดยมีนางรำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
สำหรับการบวงสรวงรัชกาลที่ ห้า จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้า
ณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด